คุณผู้ชมครับมาเช็คกันหน่อยนะครับว่าใครนั้นเข้าข่ายได้รับสิทธิ์ในการได้เงินชดเชย ห้าพัน บาทจากรัฐบาลเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ
ว่าพรุ่งนี้สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้หกโมงเย็นเป็นต้นไปแต่ไม่ต้องรีบครับไม่มีกำหนดเวลา
สามารถลงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดตามจากรายงานครับ
หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดได้ออกมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน เบื้องต้นกำหนดความช่วยเหลือไว้ที่ สาม ล้านคน
สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเป็นลูกจ้างหรือประกอบอาชีพอิสระในธุรกิจที่ถูกสั่งปิดอาทิผับบาร์ร้านทำผมนวดสปาขายของในตลาดที่ถูกสั่งปิด
ธุรกิจอื่นๆที่ได้รับผลกระทบเช่นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ธุรกิจท่องเที่ยวและต้องเป็นผู้อยู่ในประกันสังคมตามมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ
กรณีประกอบอาชีพอิสระต้องมีข้อมูลสถานประกอบการ ส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องมีอาชีพที่ได้รับผลกระทบ
คุณสมบัติที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาก็คือสถานะนักเรียนหรือนักศึกษาณวันลงทะเบียนเป็นข้าราชการมีอาชีพเกษตรกรรมหรือไม่ได้ทำงานอยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม
หากคุณสมบัติครบตามที่กำหนดจะได้รับเงินเยียวยาภายใน เจ็ด วันทำการ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน